คุณผู้ชมคะวันนี้ที่รัฐสภาในช่วงเช้าอะค่ะ
มีการประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามันนะคะ
เพื่อให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะได้รับการคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระค่ะ
แต่ใช้เวลาประชุมไม่เท่าไหร่นะคะ
น่าจะเสร็จสิ้นไปตั้งแต่บ่ายสวก็กลับกันแล้วนะคะ
แต่ว่าก็มีกิจกรรมที่ด้านหน้ารัฐสภาด้วยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
นัดจัดกิจกรรมกันตอนห้าโมงเย็นแต่ก็ไปถึงช่วงบ่าย
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนเช้าก่อนนะคะ
เปิดประชุม เก้านาฬิกาสมาชิกร่วมลงชื่อประชุม
น้อยหน่อยนักข่าวบอกบางตามาก
บางตาแต่ก็นับดูอ๋อเกินกึ่งหนึ่งขององค์ประชุม

พอมาถึงช่วงของการลงมติให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบ
ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็น
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
และคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือคอตง.
ก็มีการตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ
สำหรับผู้ที่ได้รับการเสนอ ชื่อเป็นปปชและคตง. ถูกต้อง ครับ
ก็มีสมาชิกแสดงตัวค่ะ สองร้อยยี่สิบ คนจากสวที่มีอยู่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คน

หลังอภิปรายคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ
มีมติไม่ให้ความเห็นชอบ
คุณสถาพรวิสาพรมรองประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนันพิเศษเป็นกรรมการปปช.
เพราะว่าคุณสมบัติมันไม่ตรงอะนะคะ
แต่ มีมติ เสียงข้าง มากหนึ่งร้อย แปดสิบสอง เสียงเพื่อทำหน้าที่ ตรวจสอบประวัติความประพฤติ กฎหมาย ได้
เห็น ชอบ ให้ คุณ ศิลักษณ์ ปั้น น่วมอดีต รอง ผู้อำนวย การ สำนักงบ ประมาณตรงนี้ท่านช่วย กรุณา ขยายความว่า หมายความว่าอย่างไรเพราะ ในกรณีที่ กรรมการ อื่น
เป็นกรรมการตรวจเงินแผ่นดินแทนตำแหน่งที่ว่างลงค่ะ
ก็แน่นอนแล้วครับว่าวันนี้มีประชุมวุฒิสภา ค่ะ
ท่ามกลางการจับตาแล้วก็พูดถึงกันเรื่องการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งตามไทม์ไลน์ของปฏิทินต่างแล้วเนี่ยก็นู่นแล้วฮะประมาณสิงหาคมอะนะ
แต่คนก็สอบถามมาตลอดว่าสองร้อยห้าสิบสวเนี่ยจะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกไหม

มีผู้ที่เขานัดหมายกันไปรวมตัวชุมนุมที่หน้ารัฐสภานะครับ
เพื่อจะเรียกร้องให้ทางสวเนี่ยต้องไม่สวนมติประชาชนนะครับ
เป็นแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่นัดหมายเอาไว้นะครับ
วันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา แต่ว่ามากันตั้งแต่นู้นนะฮะช่วงบ่ายๆก็มากันแล้วนะครับ
แล้วก็มีเวทีในการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะมีการอ่านจดหมายเปิดผนึกไปถึงบรรดาสมาชิกวุฒิสภาด้วย
นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นค่ำนะครับ
ส่วนในซีกของกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยวันนี้มีตำรวจที่มาดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดสี่กองร้อยด้วยกัน
กองร้อยก็หกร้อยนายนะครับ แล้วก็ทางสอนอบางโพตำรวจเจ้าของพื้นที่ด้วย
มีการนำแผงเหล็กเนี่ยมากั้นบริเวณเอาไว้ ประตูทางเข้าฝั่งวุฒิสภานะฮะมีเชือกสลิงมาขึงเอาไว้อีกชั้นหนึ่งด้วย
แล้วก็มีการจัดเตรียมรถสุขาเนี่ยมาไว้ให้กับประชาชนที่จะมาร่วมชุมนุมด้วย
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ มาย ภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหนึ่งในแกนนำกลุ่มราษฎร รัฐบาลใหม่
ก็มาที่บริเวณพื้นที่การชุมนุม โดยมายเนี่ยบอกว่ากิจกรรมวันนี้เป็นการแสดงออก
เพื่อให้สวต้องเคารพเสียงของประชาชนในการโหวตเลือกนายก เพราะก่อน หน้านี้ส วหลาย คน มัก พูดว่ามี เงื่อนไขหลายข้อ จริงๆเราคาดหวังกับทุกรัฐบาลนะคะแต่ว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยด้วยความที่ว่า
ในการพิจารณาโหวตเลือกนายมนตรี ยืนยันว่ากิจกรรมวันนี้จะไม่ดุดันไม่มีความรุนแรง
เมื่อประชาชนพูดด้วยเหตุผล เพราะฉะนั้นสวก็ต้องรับฟังเสียงของประชาชน
หลาย เรื่อง นะครับถึงเจตจำนงถึง เนื้อหา ของ กฎหมายเครื่อง มือในการโจมตี ในทางการเมืองทำลายระจะไป ผลักดันในส่วนของสภา ผู้แทน ของ สสพรรคก้าวไกล ทางแกนนำกลุ่มราษฎร
แต่ส่วนตัวเชื่อว่าสอสอพักก้าวไกลและพักก้าวไกล รัฐบาลใหม่
จะต้องผลักดันเรื่องนี้ต่อไปภายในสี่ปีของสภาผู้แทนรัศดร
ซึ่งหากไม่มีการผลักดันเกิดขึ้นเชื่อว่าประชาชนจะขึ้นมาเป็นผู้ผลักดันให้เกิดขึ้นเอง
ดูสถานการณ์ในวันนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ไม่ค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าทีมงานที่เตรียมงานมาในวันนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะดุดันนะคะ แต่ว่าต้องการที่จะส่งข้อมูลส่งข่าวสาร ส่งข้อเรียกร้องของประชาชนให้ถึงกับวุฒิสภาค่ะ แต่ถ้าก้าวไกลบอกว่ายังไม่ผลักดันเรื่องนี้ขอไปเรื่องอื่นก่อนเรื่องนี้เอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เชื่อว่าในวาระสี่ปีนี้มันจะจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าหากว่ารัฐบาลไม่ผลักดันให้เกิดขึ้นประชาชนจะพยายามผลักดันให้เกิดขึ้นเองค่ะ ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
มีการอ่านจดหมายเปิดผนึกไปถึงสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ โดยจดหมายเปิดผนึกเนี่ยเนื้อหาก็คือเรียกร้องให้
ตามหลักการของประชาธิปไตยจะถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย
นี่แหละฮะซึ่งกิจกรรมวันนี้เขาก็ยืนยันว่าจะจัดถึงสองทุ่มเท่านั้นนะฮะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมิ้วขอย้อนกลับไปที่บรรยากาศการประชุมวุฒิสภาสมัยวิสามัญเมื่อช่วงครึ่งวันเช้านะคะ
คือด้วยความที่สวไปประชุมกันเยอะนักข่าวก็เลยไปกันแยะ
กะว่าประชุมเสร็จ อาจจะขอ สัมภาษณ์สักหน่อยว่าตกลง แล้วเรื่อง ของการโหวตเลือก นายก รัฐมนตรี จะว่า อย่างไรกันบ้าง ประกาศ ณวันที่สิบแปดมีนาคม พุทธศักราชสองพันผู้รับ สนองพระบรม ราชโองการตอน
แต่อย่างที่บอกไปว่าประชุมเสร็จเร็วสวก็กลับกันตั้งแต่บ่ายโมงและ
นักข่าวบอกว่าตั้งใจรีบกลับหรือเปล่าตั้งใจไม่อยากเจอนักข่าวหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนิดนึงนะคะอ่า
ยังมีพี่สวเหลืออยู่ข้างบนไหมคะท่าน
ส่วนเรื่องโหวตนายกท่านอยู่ในกลุ่มที่ตัดสินใจยังอะคะ

นี่เป็นจังหวะที่คุณมหันนบเดชวิทักษ์สมาชิกวุฒิสภา
เดินไปขึ้นรถที่บริเวณชั้นใต้ดินของอาคารรัฐสภา

นักข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
พยายามสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการจัดกิจกรรมที่รัฐสภาวันนี้
ซึ่งคุณมหันนบบอกว่าขอไม่ออกความคิดเห็นนะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณวัญชัยสอนสิริสวนะคะ
ก่อนเข้าประชุมอันนี้บรรยากาศก่อนเข้าประชุมนะคะ
เกี่ยวกับท่าทีของสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ว่าเห็นหรือยังท่าทีของอาจารย์วัญชัยเป็นยังไง
คุณวัญชัยก็บอกว่าสวไม่ได้มีการคุยกันอย่างเป็นทางการนะ
แต่ก็จับกลุ่มพูดคุยกันบ้างยังไม่ตัดสินใจ
ว่าจะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปหรือเปล่า
แต่จากการติดตามพบว่าสวแบ่งเป็นสามกลุ่ม
กลุ่มที่ตัดสินใจ จะโหวตหรือไม่โหวต
เป็นกลุ่มที่จำนวนอาจจะไม่มากนัก
กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจรอเวลาก่อน
กลุ่มที่สามอยู่ระหว่างการพิจารณา
จะตัดสินใจในวันโหวตเลยตัดสินใจวันนั้นเลย
กลุ่มสุดท้ายถือว่าเยอะค่ะ
คือกลุ่มที่ตัดสินใจแล้วไม่ว่าจะโหวตหรือไม่โหวต
นะคะคือกลุ่มแรกใช่ไหมคะคือน้อยมากยังไม่ตัดสินใจ

อาจารย์วัญชัยก็ตอบนักข่าวนะคะ
เมื่อถูกถามว่าแล้วคุณวัญชัยอยู่กลุ่มไหน
เจ้าตัวบอกว่าอยู่กลุ่มที่หนึ่งค่ะ ตัดสินใจแล้ว
พร้อมโหวตให้นายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคการเมืองที่ได้เสียงข้างมาก
ส่วนเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองขึ้นอยู่กับการพิจารณาของสวแต่ละท่าน
ส่วนกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจะมาจัดกิจกรรมที่รัฐสภาเนี่ยนะคะ
คุณวัญชัยก็บอกว่าเรื่องนี้สวรับฟังเชื่อว่าทุกประเด็นจะถูกนำมาประกอบการตัดสินใจ
ย้ำว่าไม่ได้มองใครเป็นศัตรูแต่มองทุกอย่างด้วยเหตุและผลค่ะ แต่มีการแยก แต่เชื่อเหลือเกินว่าจากการปรึกษาหารือกันมาโดยตลอด บอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ มีแนวทางวิธีการ ที่จะตัดสินใจในการโหวต เพื่อประเทศชาติและประชาชน
เป็นสำคัญ แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวังแน่นอน
ด้านสวกิติศักดิ์รัตนวราหะค่ะก็บอกว่าการชุมนุมหรือว่าการจัดกิจกรรมในช่วงเย็น
วันนี้ที่รัฐสภาก็เป็นสีสันของประชาธิปไตยก็ถ้ามากดดันข่มขู่มันจะยิ่งไม่ส่งผลดีต่อทิศทางการโหวตนะ
ส่วนเรื่องท่าทีก็ยืนยันว่าไม่โหวตให้คุณพิธา ประเด็นสำคัญที่ไม่โหวตให้ก็คือเรื่องของการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูค่ะ
ส่วนตัวนะ ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์กิติศักดิ์ไม่โหวตให้คุณพิธา ผมว่ามันเป็นปัญหาของคุณพิธาและก็พรรคก้าวไกล เพราะว่าคุณไปหาเสียงอย่างนั้น คุณไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่แก้ก็ไม่ได้ ไม่แก้ เดี๋ยวไม่มีกูอีก ส่วน
ก้าวไกลยืนยันเดินหน้าแก้มหนึ่งหนึ่งสองนี่นะคะ ครับ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะไม่โหวตให้ใช่ไหมนี่นะคะ
ว่าตกลงแล้วท่าทีของสวเป็นยังไงกันบ้าง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเช็คไปกลุ่มที่จะโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
น่าจะมีเพิ่มมาหนึ่งคนก็คือสววัญชัยใช่ไหมคะ
เมื่อรวมแล้วเนี่ยน่าจะมีสักประมาณสิบหกคนสิบหกเสียง
ที่ไม่โหวตแน่แน่เพิ่มเป็นสี่จากสาม
คุณจเด็ดคุณกิติศักดิ์คุณเสรีและเพิ่มมาก็คือคุณสมชายที่โพสต์เฟซบุ๊ก

โพสต์เฟซบุ๊คไม่ได้บอกตรงหรอกว่าจะไม่โหวต
แต่อ่านดูแล้วเนี่ยก็น่าจะไม่โหวตให้

ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะผบเหล่าทัพและประธานวุฒิสภานะคะ
ส่วนที่รอดูท่าทีและรอฟังคำตอบ สองร้อยยี่สิบสาม คนค่ะ
อ่า เดี๋ยวไปดู นี่ฮะจำนวนคะแนนเสียงต่างๆนะครับ
ต้องการสามร้อยเจ็ดสิบหกนะฮะก็ต้องไปหาเพิ่มนั่นแหละ
อีกหกสิบสาม อีก หกสิบสามเสียงนะคะในเวลาที่เหลืออยู่ นะฮะ
ไปดูล่าสุดหน่อยนะครับที่หน้ารัฐสภานะครับ
การชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้สวเนี่ยต้องโหวตเลือกนายกตามฉันธามติของประชาชน
ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจะเป็นอย่างไรนะครับ
ติดตามจากรายงานสดของคุณจิรยุทธ์บุญชูครับ
พาคุณผู้ชมมาดูสถานการณ์การชุมนุมบริเวณด้านหน้าอาคารรัฐสภานะครับ
ต้องบอกนะครับว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเล็กน้อยนะครับ
เมื่อนักกิจกรรมที่มาร่วมชุมนุมนะครับเกิดมีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับการชูป้ายการคัดค้านอำนาจของสวนะครับ
จนเป็นสาเหตุทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเกิดมีการปะทะคารมกันเล็กน้อยครับ
เมื่อเวลาสิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมานะครับที่บริเวณ ลานกิจกรรมหน้าอาคารรัฐสภานะครับ
ที่มีการจัดการชุมนุมกันนะครับ ทางนักกิจกรรมนะครับ
มีการนำป้ายสีขาววิ่งเข้ามาบริเวณรั้วอาคารรัฐสภาแล้วก็พยายามจะปีนขึ้นไปติดป้ายไวนิลนะครับ
จึงทำให้มีเจ้าหน้าที่นะครับไปห้ามเอาไว้ก่อนนะครับ
เพื่อไม่ให้นักกิจกรรมกลุ่มนี้นะครับได้นำป้ายไวนิลไปติดตรงบริเวณประตูทางเข้าอาคารรัฐสภานะครับ
หลังจากนั้นนะครับนักกิจกรรมกลุ่มนี้นะครับก็ได้มีการนำป้ายไวนิวดังกล่าวนะครับ
มาสู่ที่บริเวณทางเท้าตรงประตูทางเข้าอาคารรัฐสภาแทนนะครับ
แต่เมื่อมีการนำป้ายมาชูนั้นมีผู้ที่มาร่วมกิจกรรมกลุ่มหนึ่งนะครับ
รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยกับการชูป้ายไวนิวนี้โดยให้เหตุผลว่าการมากดดันสว.
แบบนี้สถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลและก็การโหวตเลือก

จนมีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าทางนักกิจกรรมที่มาชูป้ายไวนิวนั้น
ก็มองว่าการมาจัดกิจกรรมของเขานั้น

เขามาเพื่อกดดันให้สวฟังมติของประชาชนครับ
อยากให้คุณผู้ชมลองไปชมเหตุการณ์ช่วงชุลมุนกันดูครับ

เหตุการณ์ชุลมุนนั้นจบไปด้วยที่ว่ามี
กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับต่างมาแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
แล้วก็ให้ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างคนต่างไปร่วมกิจกรรมของกันและกันครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับกิจกรรมบริเวณด้านหน้าประตูทางเข้าอาคารรัฐสภา

คือนักกิจกรรมได้มีการนำป้ายไวนิลไปวางไว้ตรงบริเวณประตูทางเข้านะครับ
เพื่อเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ตามที่ได้บอกไว้นะครับ
ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีเวทีการปราศัยเวทีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ
อย่างที่บอกว่าการชุมนุมในวันนี้มีทั้งหมดสองเวทีด้วยกันนะครับ
ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นพูดคุยกันบนเวที
ส่วนด้านหลังก็มีเหตุการณ์การชูป้ายการเก็บป้ายที่เรียกได้ว่า
ค่อนข้างที่จะชนละมุนเล็กน้อยเกิดขึ้นอีกนะครับ
ซึ่งถ้าหากมีเหตุการณ์เพิ่มเติมอย่างไรแล้วเดี๋ยวผมจะรายงานให้ทราบอีกครั้งครับ

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก อาคารรัฐสภาครับ

คือทางผู้ชุมนุมบอกว่าจะจบตอนสองทุ่มนะ